เล่าเส้นเป็นเรื่องวันเสาร์ที่ สาม ธันวาคมนี้
นักเล่าเส้นจะพาไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันในย่านพระรามเก้ารามคำแหง

เมนูเส้นนุ่มกับไข่เยิ้มในตำนานที่ร้านเหล่ากุ้ย
ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรมะระซุปเปอร์ตุ๋น
แล้วพบกันในเล่าเส้นเป็นเรื่องเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ